สวัสดีครับตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ
นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ภาคอีสานภาคเหนือคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นกันสมใจนะครับ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะหนาวเย็นสบายแบบนี้เนี่ยนะครับ
จะอยู่คู่กับเมืองไทยของเรานานแค่ไหน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มาสองสามวันแล้วก็หายไป
เดี๋ยวมาดูปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองของเรานะตอนนี้นะครับ
จัยหลักก็คือเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงครับ
ที่ตอนนี้เนี่ยนะครับเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนแผ่ลงมานะครับ
ตอนนี้มีอยู่สองหย่อมความกดอากาศสูงนะครับ
ก่อตัวขึ้นหย่อมที่หนึ่งตอนนี้กำลังส่งผลกับเมืองไทยของเราอยู่อีกหย่อมหนึ่ง
ก็จะส่งผลต่อไปนะครับในช่วงหลังวันที่ สิบเก้า เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสองเนี่ยนะครับเราจะยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้นะครับ
และที่สำคัญครับบริเวณทางตอนบนมีอากาศหนาวเย็นคลื่นทางตอนล่างก็จะสูงด้วยนะครับ
ใครที่จะเดินเรือฝั่งอ่าวไทยต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ส่วนฝนนั้นตอนนี้กลุ่มฝนนั้นมีการเคลื่อนตัวไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย
ไปอยู่ในแถวบริเวณมาเลเซียรวมไปถึงอินโดนีเซีย
ดังนั้นฝนจึงไม่ตกหนักมากนักนะครับ
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ลักษณะอากาศ
รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของการเคลื่อนที่ของกระแสลม
รวมไปถึงสถานการณ์ฝนจากการคาดการณ์ การพยากรณากาศนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้
สีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาว
สังเกตว่ามีการแผลลงมาปกคลุมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน

ส่วนฟิลิปปินส์ตอนนี้มีพายุหนึ่งลูกนะครับก็

พบว่าสีฟ้าก็จะค่อยอ่อนกำลังลงไปเล็กน้อย
ก่อนที่จะมีอีกหนึ่งหย่อมเข้ามาปกคลุมแทน

จะสังเกตว่าหลังจากนี้ก็จะมีอีกหนึ่งหย่อม

แล้วก็ห่อมนี้ก็จะอยู่คู่กับเมืองไทยของเราไปถึงประมาณวันที่
หลังจากนั้นก็จะหายไปกลุ่มฝนจะเริ่มกลับเข้ามาปกกลุ่ม
บริเวณพื้นที่มาเลเซียแล้วก็ขึ้นมาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจากปัจจัย

ใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้
ตอนบนตอนล่างก็เฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ